ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกรกฎความรักคนโสดเสน่ห์จะแรงมีคนมาแสดงตัวเกี้ยวพาราศี
มากกว่าหนึ่งรายส่วนคนมีคู่เจอคลื่นลมอย่าคิดมาก
อย่าระแวงกันให้มากไป สุขภาพมีเหตุลื่นหกล้ม
พลัดตกจากที่สูงของหล่นใส่มีโรคภัยจากการกินมากเกินไป
ระวังอันตรายตั้งแต่สวงอกถึงช่วงขาช่องท้องกระเพาะอาหาร
หัวใจผิดปกติ การเงินเริ่มมีรายได้จากผลงานที่ทำ
เงินบางส่วนมาจากคู่ครองคู่รักหุ้นส่วนต่างเพศ
ระวังการพนันทุกรูปแบบจังหวะเสี่ยงโชคยังไม่เอื้ออำนวย
จะได้ลาบจากผู้ใหญ่สูงวัย การงานจะเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานบ้าง
ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นมีอุปสรรคให้ฝ่าฟันด้วยความเหนื่อยยากมากขึ้น
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์